เจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวเตะฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็ใกล้ที่จะหายบาดเจ็บแล้วก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ
กลับมาซ้อมกับชนบุรีบลูเวฟในการลุยศึกฟุตซอล
สโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่ไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพครับ
รักพลสายเนธงามหัวหน้าผู้ฝึกสอนชมบุรีบลูเวฟนะครับ
นำลูกทีมลงซ้อมต่อเนื่องที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก่อนทำศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครั้งที่เจ็ด
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้
ที่สนามบางกอกอารีน่าโดยโค้ชหมีนะครับ
กล่าวว่าตอนนี้มีความพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ส่วนเจ้าอาร์มสุพุทธเถื่อนกลางดาวยิงตัวความหวังครับ
ที่ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็ได้เชอร์เนบิลนักกายภาพชาวสเปนครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย
และจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้ในวันจันนี้ครับ
กันหน่อยนะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก นะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม
และจากนั้นครับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ก็ลุ้นให้ชมบุรีนั้นผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป

เพราะว่าในรอบต่อไปถ้าหากชมบุรีผ่านไปได้
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกนัดของชนบุรีบลูเวฟนะครับ